เสียงจากเด็กน้อยวัยสี่ขวบ

แล้วรีบเอาของที่คุณขโมยไปเนี่ย

เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนเลยว่ามีโจรเนี่ย

ด้อมมองแถวบริเวณกำแพงบ้านตรงนี้นะฮะ

ถอดรองเท้าแล้วก็เดินมาตรงข้างกำแพง

คว้าต้นไม้ไปเป็นต้นบอนสีฮะ
คว้าไปทีละต้นสองต้นรวมแล้ว
ต้นที่มันวางเรียงอยู่บนชั้นวางต้นไม้ครับ
หยิบไปทีละต้นแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์

ในซอยพัชนีบางชีเหล้าที่ถนนเทพกษัตรี

เวลาประมาณตีสามสิบเอ็ดนาที
กลางดึกกลางดื่นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ

ถ้าเจ้าโจรได้ยินเสียงของหนูน้อยวัยสี่ขวบนะเจ้าโจร

เพราะว่าน้องเนี่ยเขาธนุถนอมต้นไม้ของเขาเป็นอย่างดีคุณดูสิ

ค่ะเออนะฮะเพราะมีห้าต้นถูกขโมยไปแล้วนะครับ

น้องกรีนกำลังรดน้ำต้นไม้ที่ปลูกเรียงรายอยู่หน้าห้องเช่า
โดยมีคุณแม่ยืนเคียงข้าง
คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าปลูกต้นไม้ตรงนี้มาเกือบปีแล้ว สี่สิบถึงห้าสิบ

ต้นไม้ที่ถูกขโมยไปห้าต้น

บอนสีจอมทัพบอนสีหงเหินบอนสีพระนาราย
ราคารวมแล้วกว่า ห้าพัน บาท
แต่สิ่งสำคัญสุดไม่ได้อยู่ที่ราคาครับ

เพราะต้นไม้เหล่านี้อย่างที่เห็นแหละ

ลูกสาวคอยธนุถนอมฟูมฟักดูแลต้นไม้ตลอด

พลิกดูใบพลิกดูหลังใบ

น้องกรีนเองนะเสียงสั่นเลย
เสียใจมากเพราะรักแล้วก็ดูแลบำรุง

นอกจากสายตาวาวอนและน้ำเสียงด้วย

ว่าเขาจะพูดถึงคุณโจรว่ายังไงนะฮะ
ที่มาขโมยของลูกที่ลูกชอบที่ของ
ปรดลูกเลยแล้วเขาเอาไปแล้วลูกก็ชอบแล้ว
เสร็จลูกก็ช่วย พ่อ
ปลูกต้นไม้แล้วก็เอาดินใส่กระถางแล้วก็รดน้ำต้นไม้
สียใจไหมครับ พูดพูดค่ะ เสียใจไหม ลูกอยากให้เขาเอามาคืนของลูก เสียใจค่ะ ก็อยากให้เขามาคืนของลูก
นี่ดูสิ โอ้โหเนี่ย
ลูกคอยดูแลลูกช่วยพ่อปลูกต้นไม้
คุณโจรครับได้ยินแบบนี้แล้วคุณ

ต้องสำนึกแล้ว ฟังเสียงเจ้าของเด็กน้อยคนนี้น้องกรีนเนี่ย
ถ้าฟังแล้วช่วยเอาต้นไม้มาคืนน้องเขาหน่อย

มันมีคุณค่าต่อจิตใจของน้องเขา